ติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตปริศนาของอาจารย์อัด
ที่ทางญาติยังไม่เชื่อว่าอาจารย์อัดฆ่าตัวตาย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

และที่ไม่ไปร่วมงานศพเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเองเป็นชายรักชายนะฮะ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
ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานหกเก็บร่องรอยลายนิ้วมือแฝงภายในรถ

เรื่องต้นนะครับพบกระเป๋าเสื้อผ้าของอาจารย์อัดที่ซื้อมาใหม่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

ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการสอบปากคำเนี่ยนะนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
การสอบปากคำเนี่ยเบื้องต้นตำรวจก็บอกนะคะว่าไม่ได้พบพิรุธอะไรนะคะ
ครับผมจากการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับ
ทราบว่าหลังจากที่อาจารย์ได้นิเทศนักศึกษา
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่จังหวัดอุตราดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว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

พบศพอาจารย์อัดลอยอยู่ในแม่น้ำน่านนะครับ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

แล้วก็พยานแวดล้อมต่างในสารที่ทำงานของชายคนดังกล่าวอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีครับ